เช่นที่ลำปางคุณผู้ชมค่ะหลานชายติดยาเสพติด
แล้วก็คลั่งก่อเหตุเผาบ้านเอาปืนนี่แหละค่ะ
มายิงตาเสียชีวิตเพราะว่าแค้นที่ตาเนี่ย
แจ้งตำรวจแล้วทำให้เขาถูกจำคุกค่ะ
บนบ้านก่อน แล้วมาแล้วแฮะ โดนลงชน นคร นคร นคร ดีๆนะดีๆ นะดีๆนะ อ๋อแซ่บ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ดีละดีละดีละ ดีละดีละดีละ มือมืออะมือ ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
ตำรวจสพงที่ลำปางค่ะก็ไปตรวจสอบในพื้นที่พบศพของ
อากลองอามออายุหกสิบเจ็ดปี
เจ้าของบ้านค่ะในสภาพที่นอนจมกองเลือด
ด้วยอาวุธปืนแก๊ปยาวแบบไทยประดิษฐ์ที่หน้าผากหนึ่งนัด
ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายอยู่ที่บ้านหลังนี้กับนายนครอายิ
อายุยี่สิบปีเป็นหลานชายซึ่งเคยถูกจับในคดียาเสพติดหลายครั้งแล้วค่ะ
ช่วงกลางวันเนี่ยผู้ตายจะไปอยู่บ้านอีกหลังนึงเพราะว่ากลัวว่าหลานชายจะทำร้าย
นะคะแล้วพอกลางคืนเนี่ยก็กลับมานอนที่บ้าน
ชาวบ้านบอกว่าเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลานชายผู้ตายหลอนแล้วก็คุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้าน
โชคดีนะคะที่ดับได้ทันผู้ตายก็เลยแจ้งตำรวจจับหลานของตัวเอง
ก็ติดคุกไปสองอาทิตย์แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมา
จนประมาณทุ่มครึ่งชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเกิดอะไรคิดว่าคนยิงสัตว์
แต่หลานของผู้ตายเนี่ยไปบอกร้านในหมู่บ้านบอกยิงตาเสียชีวิต
แล้วก็หนีไปชาวบ้านไปดูก็เลยเจอศพนะคะเห็นว่าเป็นเรื่องจริง
ก็เนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนสพงกำลังติดตามไล่ล่านายนครนะคะ

ว่าคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีมาอยู่บ้านญาติซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไปจับกลุ่มนะคะไปจับกลุ่มได้ในที่สุด
ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหายังมีอาการเหมือนกับเมายาพูดจาวกไปวนมาค่ะ
เนี่ยค่ะ ยืนกินอะไรอยู่ด้วยนะ นี่คือ คลั่งยาตอนที่คลั่งแล้วก่อเหตุเนี่ย
คือบอกโหละ 不要，不要，啊，你这边那不来，木木的咯。 ฮะ ว่า。 บาย

ถ้าร้อนก็จะร้อนร้อน
เนี่ยค่ะจับกลุ่มได้ตำรวจก็พาให้ไปชี้
จุดที่ทิ้งปืนแล้วก็จุดที่ไปนอนช่วงที่หลบหนีนะคะ
ซึ่งตรงจุดนั้นห่างจากบ้านหลังนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็คุมตัวมาชี้จุดที่เก็บปืน
รวมถึงทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
นี่หลานคนนี้คลั่งยานะคะ
คือเขาก็ไปสอบถามนายอาจอชาวบ้านในหมู่บ้าน

ผู้ต้องหาคนนี้ก็ไปหานายอาจอที่บ้าน
แล้วนั่งก้มหน้าร้องไห้บอกว่าเอาปืนยิงตาตาย
พอเขาเดินออกจากบ้านไปเนี่ย
นายอาจอก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ไปตรวจสอบ
แล้วก็เจอศพของนายอากล่องผู้เป็นตาจริง

คือชาวบ้านในหมู่บ้านคนอื่นก็เล่าด้วยว่า
ตากับหลานเนี่ยอยู่ที่บ้านด้วยกันสองคน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยหลานเองก็เคยถูกจับ

กลางวันไปอยู่อีกบ้านหนึ่งกลางคืนกลับมานอนที่นี่
เพราะกลัวว่าหลานจะฆ่าหรือทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเวลาเมาคลั่งแล้วก็จะอารวาสแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เคยติดคุกเพราะว่าตาไปแจ้งความด้วยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเมื่อคืนนี้ตอนทุ่มครึ่ง
ก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ ครับ